ซึ่งทางด้านทนายความเองเขาก็บอกนะคะว่า
ส่วนมีส่วนผัวพันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการซื้อขายรถซะมากกว่านะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหว
หลังจากที่คุณเบ้นอัครกิจสามีหนุ่มของนักแสดงสาวแพทย์นับประพา
เข้าพบตำรวจเพื่อชี้แจงกรณีการครอบครองรถหรู
เกี่ยวข้องกับเครือข่ายค้ายาเสพติดไซสนะ

ซึ่งสาวแพทย์ไม่ได้เดินทางมาด้วยในวันนี้ค่ะ
แต่หลังจากที่ฝ่ายชายเดินทางถึงกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที
โดยนักแสดงสาวได้มีการลงคลิปวิดีโอคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นรูปเธอกับสามีหนุ่มนะคะกำลังกอด
แล้วก็หอมคันแปดเดือนกว่าของเธอ
พร้อมกับแคปชั่นสั้นเลยว่าเรา
ซึ่งต่างก็มีแฟนนะคะเข้ามาคอมเมนต์
ให้กำลังใจสาวแพทย์กันมากมายเลยทีเดียวค่ะ